เรื่องน่าปวดหัวของพี่อ๋อมสกาวใจกันหน่อยค่ะช่วงนี้อย่างที่บอกไปว่า
โควิดระบาดอีกหนึ่งอย่างที่ระบาดหนักในโซเชียลคือเลยพวกโรคจิตนั่นเองนะคะ
โอ้โหมาไม่เว้นแต่ละวันเลยนะคะช่วงนี้ดาราโดนก่อกวนกันเยอะเลยค่ะ
อย่างเมื่อวานนี้นะคะนักแสดงรุ่นใหญ่ที่ยังสวยแซ่บอยู่พี่อ๋อมสกาวใจ
เขาเดินทางเข้าแจ้งความกับทางสำนักงานปอทนะคะเอาผิดกับมือตัดต่อรูปอนาจารย์หน่อยค่ะ
คือรูปที่มาที่ไปเนี่ยมันไม่ใช่เป็นรูปน่าเกลียดเลยนะรูปจุดเริ่มต้นเนี่ยคือเป็นรูปที่
เอามาตัดต่อในรูปแบบของแม่และลูกที่มีความสัมพันธ์ทางเพศกันเป็นคลิปแบบน่าเกลียดน่าเกลียดนะคะ
ซึ่งพี่อ๋อมเนี่ยไม่ได้มีพฤติกรรมอะไรแบบนั้นอยู่แล้วนะคุณผู้ชมนะ
แล้วก็ลูกชายพี่อ๋อมเนี่ยน้องอายุแค่สองขวบเท่านั้นเองคือคนคิดเนี่ยมันทำมันคิดได้ยังไงคุณผู้ชมเอาจริง
และภาพเหล่านี้พอถูกเผยแพร่ออกมาในทวิตเตอร์ค่ะคนเข้ามากดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์ในเชิงเสียหายกันเยอะมากเลย
บางคนรู้บางคนไม่รู้ไงคุณผู้ชมเรื่องนี้ส่งผลกระทบกระเทือนต่อใจเธอเหลือเกินนะ
รวมไปถึงเธอกังวลว่ากลัวจะส่งผลกระทบต่อลูกชายในอนาคตด้วยค่ะก็เลยขอดำเนินคดีกับผู้ตัดต่อในเคสนี้เอาให้มันถึงที่สุดเลยค่ะ
พอเขาเอาไปตัดต่อก็คือตรงนี้โป๊ไม่มีเสื้อผ้าเลย
ลูกก็ไม่มี แล้วก็โชว์อวัยวะเพศทั้งทั้งสองคนแม่ลูก

แล้วมัน มันทุเรศ
เป็นในทางลามกอนาจารค่ะ โอ้โห
ใครที่คิดจะทำอะไรแบบนี้นะคุณผู้ชมนะ
บอกเลยว่าปทแล้วก็เจ้าหน้าที่เขาเนี่ย
สามารถตามจับกลุ่มคุณได้ถึงที่บ้านเลยนะคะเพราะฉะนั้นระมัดระวังอย่าคิดทำอะไรไม่ดีนะคะ
อยากถามมากเลยว่างมากเหรอว่างมากก็เอาความสามารถที่มีอยู่ไปทำอย่างอื่นที่มันดีดีเนาะ